ตำรวจสพเมืองหนองคายเข้าไปควบคุมตัวในกอล์ฟนามสมมุติอายุ ยี่สิบห้า ปีนะฮะ
เป็นชาวบ้านที่หมู่สี่ตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองคายครับ
หลังจากได้รับการร้องขอจากแม่ของนายก๊อฟเองนะฮะให้ไปช่วยจับพาลูกชายไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
เพราะว่าเกรงว่าจะไปทำร้ายร่างกายคนอื่นพอตำรวจไปถึงนะฮะโอ้โห
อดีตทหารเกณฑ์นายนี้ก็ยังคงแต่งกายชุดทหารคุณผู้ชมดูสิ แต่งชุดทหารอยู่ในบ้านนี่แหละครับ
ในมือมีมีดสองเล่มนะฮะพอเห็นตำรวจนะฮะนายก๊อฟเองก็ได้วางมีดลง
ตำรวจเข้าไปประกบพร้อมกับเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์ นะยืนยันว่าจะพาไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาล
นายกอล์ฟเองก็ยอมขึ้นรถไปกับตำรวจแต่โดยดีนะถูกจับคาชุดทหารเกณฑ์แบบนี้แหละครับ
ทีนี้แม่เองเขาก็บอกว่าลูกชายปลดประจำการมาแล้วเมื่อปีก่อน
พอกลับมาที่บ้านโอ้โหเสพยาจนคุ้มครั่งเลยครับ
ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วฮะซึ่งที่ผ่านมาเคยพาไปรักษาแล้ว
ทั้งเรื่องของอาการทางจิตพอกลับบ้านก็มากินต่อที่บ้านอีก
แต่ว่าในก๊อฟเองไม่ยอมกินยาอย่างต่อเนื่องยังมีอาการ
ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้มีดฟันสุนัขบาดเจ็บไปสามตัวด้วย
ล่าสุดไม่หลับไม่นอนครับสามวันติดกันถือมีดเดินไปเดินมา
ทำให้ญาติพี่น้องในซอยคนในซอยเองก็หวาดภาวะ
สุดท้ายแม่ก็ทนไม่ไหวครับเลยแจ้งตำรวจให้มาจับลูกชาย
แล้วก็พาไปบำบัดอาการทางจิตหน่อยนะฮะเพื่อความปลอดภัยของแม่เองแล้วก็คนในบ้านนะครับ